ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
คุณผู้ชมครับกลับมาระเบิดความมันกันต่อเลยดีกว่ากับมวยคู่ที่สี่หรือรองคู่เอกของเรากับรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
เริ่มต้นจากในมุมน้ำเงินกันเลยดีกว่านะครับคนนี้มาจากอำเภอศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬ
ชกมาแล้ว หกสิบเจ็ด ไฟต์ชนะ สี่สิบเจ็ด ไฟต์เสมอ สอง ไฟต์และแพ้ สิบแปด ไฟต์

มาถึงในมุมแดงกันบ้างดีกว่านะครับ คนนี้มาจากอำเภอเมืองจังหวัดยโสธร
ปัจจุบันปัจจุบันนะครับอยู่สังกัดค่ายดาบลันสารคามชกมาแล้ว ห้าสิบแปด ไฟต์
ชนะ สี่สิบหก ไฟล์แพ้ สิบสาม ไฟล์
ลคา
ไทยไฟเตอร์
เอาละครับเดินทางมาถึงคู่ที่สี่ของรายการแล้ว
นะครับเพชรยโสดาบรันสารคามครับกับลูกกำหลวงศิริลักษณ์มวยไทย
ห้าสิบห้ากิโลกรัม นี่คือคู่รองของรายการครับ น่าจับตาอย่างยิ่ง
เพราะว่าเป็นมวยดังครับ ทางด้านนักชกในมุมน้ำเงินครับลูกกรมหลวงศิริลักษณ์มวยไทยครับ
นายอภิชาติโพธิจันทร์ครับ จากอำเภอศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬวัย ยี่สิบหก ปี
สองฟอร์มล่าสุดชนะรวดทั้งสองครั้งจากค่ายมวยศรีรักมวยไทย
โดยคุณผู้ชงกิจขยันหรือว่าคุณหมาน้อยอุดรซึ่งวันนี้เดินทางมาด้วยตัวเองครับ

ส่วนทางด้านเพชรยโสดาบรันสารคาม

จากอำเภอเมืองจังหวัดยะโสธรวัย ยี่สิบสอง ปี
ฟอร์มหลังชนะสองแพ้หนึ่ง

โดยร้อยตำรวจโทนิรันยศพลครับ
หรือว่าหมวดลันประธานชมรมมวยสยามภาคอีสาน
คนนี้ต้องบอกว่าใจนั้นเกินร้อยแล้วครับ
มอบเพชรยโสดาบรันสารคาม

อยู่ที่นี่เลยคุณจิ้งไม่ไปไหนแล้ว
แล้วกำชับคุณโยไว้ด้วยบอกว่า

แม็ก มาต่อยที่ไทยรัฐแล้วก็ทีมงานนะครับ
ต้องบอกว่านี่คือ ความจริงใจ
มอบให้กับทางทางด้านทีมงานของไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ครับ
ส่วนทางด้าน ลูกกรมหลวงหายหน้าหายตาไปนาน
กลับมาโชว์ฟอร์มดีได้สองไฟล์ล่าสุดครับ
ต้องบอกว่านอกจากเพชรยโสแล้ว
เขายังมีเพชรมณีอีกตัวหนึ่งนะครับ
ที่มอบให้เราเรียบร้อยแล้ว

ต้องบอกว่ามวยชุดดาบรันสารคามนี่

คุณภาพครับแก้วครับลูกพี่ใจใหญ่ครับ
ใจนี่เกินล้านเลยครับทางฝั่งของหมวดรัน
เอาละ ครับมุม น้ำเงินครับเอาละครับคนที่ขึ้นไปถอด
ถอดมงคลให้นั่นก็คือคุณผู้ชงกิจขยันนะครับ

ในขณะที่ทางฝั่งของเพชรยโสนี่ก็คือคุณโยนะครับ
นี่คือคนดูแลเพชรยโสแล้วก็เพชรมณีครับ
รูปร่างเหมือนได้ลอยกว่าเล็กน้อยครับ

วันนี้คุณผู้ชงกิจขยันหรือว่าคุณมาน้อยอุดร

ค่ายมวยคุณภาพครับแก้วจากอุดรธานี
จับตาดูดีๆครับคู่นี้ น่าจะบอกว่าสามคู่ที่ผ่านมารับ
รางวัลทั้งสามคู่ครับ เพชรยโสนั้นประเภทถอยหลังหกล้มแล้วครับ อ่า พระสีเสื้อดาบรันสารคามนี่การันตีถึงเรื่องหัวจิตหัวใจได้ครับว่าเกินร้อย ค่ายนี้นี่ถ้าใจกระซิวนี่ไม่ต้องมาพระสีเสื้อค่ายแล้วครับ นี่ครับขวาเติมด้วยซ้ายครับ ลูกกำหลวง วางด้วยแข้งขวา
ลูกกรมหลวงนั้นประเภทหลักเหลี่ยมฝีมือมวยดี
ในขณะที่เพชรยะโสนั้นประเภทลุย

และที่สำคัญเข่าในเหนียวแน่นครับเพชรยโส
ลูกล่อลูกชนเก่งครับทางด้านลูกกำหลวง
โอ้โหเตะไปที่ต้นขาซ้าย

ท้าด่วนชวนแรกเลยครับขยับเข้ามา
โอ้โหนี่ครับอย่างที่ผมเรียนท่านผู้ชมแล้วครับว่า

เพชรยโสท้าดวลชวนแรกเลยครับทิ้งด้วยหมัดขวา
ฝ่ายขยับเข้ามาสวนด้วยศอกขวาเหมือนกันครับลูกกำหลวง
โอ้โหนี่ครับตัดลำตัวเข้าไปครับ
จิ้มลำตัวสลับใบหน้าคืนครับทางด้านลูกกำหลวง
เพชรยโสกระแทกด้วยซ้ายและถีบ
ถีบเกี่ยวมาตบด้วยฮุกขวาไม่ถึงครับ
โอ้เน้นที่ต้นขาซ้ายครับเป็นหลักครับลูกกำหลวง
เพชรยโสไม่สนแล้วครับเบียดเดินหน้าชนท้าดวลชวนแรกครับ
ลูกกำหลวงพยายามจะเน้นที่ศอกขวาเพชรยะโสถีบซ้ายไว้
นี่ครับพยายามจะตบกาดคู่ต่อสู้ครับ
อัปคัดขวาแล้วสับล่างตามสูตรเลยครับลูกกำหลวง

ลูกกำหลวงพยายามไม่เล่นวงในครับ
พยายามจะเล่นวงนอกพยายามจะเล่นงานฐานล่างก่อน
ละครับเพชรยโสไม่สนแล้วครับ

โอ้สับทั้งซ้ายทั้งขวาครับ พยายามจะใช้หมัดหลอกแล้วก็สับล่างก่อนครับ
แล้วสวนด้วยศอกขวาเพชรยโสเบียดเข้ามาเจอเหลี่ยมของลูกกำหลวง
มาครับต้องบอกว่าเข่าในของเพชรยโสยังทำงานไม่ได้ถนัดครับ
อาชีพที่ตัวเองถนัดยังไม่ใช้ประโยชน์ไม่ได้เต็มที่เลยครับเพชรยโส
แต่พยายามจะเบียดพยายามจะลุย อย่าช็อตอย่าอ่อนอย่าหมดให้เห็นนะครับ
กึ่งแข้งกึ่งเข่าหวดด้วยขวาอีกทีครับ ทิ้งด้วยกำปั้นแล้วสับไปที่ต้นขาซ้าย
แย่นี่ครับดูครับอาวุธมวยจุกจิกเหลือเกินครับลูกกำหลวง
เพชรยโสเกี่ยวแล้วคืนด้วยหมัดขวาพยายามจะล็อกในหมดยกที่หนึ่งครับ
ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์

ขอฝากข่าวดีอีกอย่างครับ
ทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลา ยี่สิบสามนาฬิกา

มัดนั้นจิ้มหลอกแล้วก็พยายามจะบั่นบริเวณเหนือหัวเข่า
โอ้โหดูครับบรรยากาศสดในสนามครับ

นี่ครับวันนี้บริเวณกองเชียร์นี่เต็มไปหมดครับ

ที่นั่งไม่เหลือครับที่ยืนกันเบียดกัน
อ่าครับมวยมันๆแบบนี้ครับติดตามกันต่อครับ

เพชรยโสพยายามจะเบียดในวางแข้งขวา
เจอซ้ายของลูกกำหลวง

เพชรยโสมัดได้ตีด้วยเข่าซ้าย

โอ้แกคืนหนักเหมือนกันครับลูกกำหลวง
โอ้โหเพชรยะโสล็อกใน
ดันแขนสู้ลูกกำหลวงพยายามจะบันล่าง
เพชรยะโสเสียบซ้ายเสียบขวา
เอาละครับเจอเหลี่ยมของลูกกำหลวง
ขยับเข้ามาเพชรยโสไม่สนแล้วครับเดินหน้าชน
สับไปที่ต้นขาซ้ายแล้วแทงที่เข่าขวา
กดมาเสียบซ้ายครับลูกกำหลวงแทงคืน
โอ้อยู่ที่ท่าทรหดแล้วว่าใครจะ
มั่นคงกว่ากันลูกกำหลวงเสียบขวา
เพชรยโสเสียบซ้าย วิธีทำการของ
เพชรยโสครับ เดี๋ยวดูครับ
เล่นวงในสู้กับเพชรยะโส เขี่ยล่างนิดเดียว
เจอแข้งขวา ลูกกำหลวงคืนกำปั้นตามเข้าไป
แทงด้วยเขาซ้ายรุ่งหลวงมัด

อ่าคนละดอกคนละทีเลยครับท้าดวลชวนแรก

ลูกกำหลวงก็ไม่หนีครับเพชรยโสกดมา
ลูกกำหลวงเสียบขวาเสียบซ้าย

โอ้โหดูแกตีครับสะดุ้งเหมือนกันครับ
เอาครับหมัดชุดมาหัวขวาไม่ถึงตบด้วยฮุกขวาคืน
ลูกกำหลวงไม่ถอยครับปักหลักถีบ
จิ้มลำตัวเพชรยโสล็อกกดแขนครับ
แทงด้วยเขาซ้ายลูกหลวงโต้ ดูครับทีต่อที
จังหวะเสียบและตั้งกำแพงคาของเพชรยโส
เอาละครับความมันบังเกิดขึ้น
นี่คือไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์

เข่าใครจะดีกว่าแม่ลูกกำหลวงไม่เล่นเลยครับวงใน

ขวางหน้าดีครับแต่จังหวะสุดท้ายห่มตีให้โชว์เลยครับ
โชว์ให้ชัดครับลูกกำหลวง
เพชรยโสเบียดเข้ามาอีกไม่สนแล้วครับ
จังหวะนี้จะเขี่ยเขาตัวเองเสียหลักเองครับลูกกำหลวง

แม่เพชรยโสตี เพชรยโสไม่สนแล้วครับเข็นเข้าเชือก แม่อยากตีไม่ถนัดหมดยกที่สองครับโอ้ยเดือดจริงๆครับ
ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์

คู่รองของรายการสมศักดิ์ศรี
สมต้องบอกว่าสมคุ้มค่ากับการรอคอยครับ

โอ้โหลูกกำหลวงศิริลักษณ์มวยไทยครับ

นี่ครับซ้ายหมัดนี่ค่อนข้างที่จะคมกว่าชัดเจนครับ
แต่วงในเพชรยะโสแกตื้อครับ
โอ้แกประเภทไม่ยอมหยุดเลยครับ
พยายามจะตัดล่างครับตัวเองในเสียหลักไปเองครับลูกกรมหลวง
สถานการณ์แบบนี้วงการมวยเขาเรียกว่าชิงดำครับ
ดูครับใครจะแรงแซงโค้ง
ต่อยที่ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์นี่อ่อนน้ำอ่อนนมไหม
เพียงแก้วเดียวนี่ถึงชีวิตเลยนะครับ
อยู่ ที่การบำรุงการยืนระยะและการฟิตซ้อมครับหยุด
หยุดแค่นิดเดียวก็ เรียบร้อยนะครับ
ถอยไปกระพริบตานิดเดียวถึงกับแพ้ได้ครับ
มาครับสามนาทีสุดท้าย
ขยับเข้ามาพยายามจะวางแข้งลูกกำหลวง
เอาละครับโดนแล้วต่างฝ่ายต่างโดน

ซ้าย พยายามปักศอกสู้

เพชรยโสก็ไม่ดูครับไม่ยอมเหมือนกัน

ขยับมาเสียบขวาเสียบซ้ายสู้

กระแทกด้วยซ้าย

โอ้ยพยายามจะสวนด้วยศอกขวาเหมือนกันครับเพชรยโส

เจอศอกขวาของลูกกำหลวง

และถีบเจอคืนด้วยแข้งครับ

ลูกกำหลวงพยายามปักศอกซ้าย

โอ้ดีครับแลกกัน

ดูครับไม่มีใครถอยเลยครับ

โชว์ลูกฉลาดโชว์ลูกไอคิวครับ

ยังไม่ละความพยายามครับหัวจิตหัวใจของเพชรยโสดูครับ
พิสูจน์ได้เลยว่าเด็กคนนี้ได้เกินร้อยครับ
เบียดล็อกในเสียบด้วยขวาพยายามมาเสียบด้วยขวา ตี ลูกกำหลวงโอ้แล้วจังหวะสุดท้าย
เป็นทางด้านเพชรยโสครับ เพชรยโสยังเบียดเสียบขวาลูกกำหลวงเสียบซ้ายพยายามจะต่อยหมัดเพชรยโสวางแข้งขวา พยายามมา
มันมัดขวาเสียบด้วยเขาซ้าย
หลวง โอ้โหเพชรยโส อ้าวยังคงเบียดเข้าหาขยับมาทิ้งด้วยหมัดขวาเสียบ
ด้วยเขาซ้ายล็อกในตี พยายามจะกดแขนแทงด้วยเข่าขวาครับ
เพชรยโสตั้งคาเอาไว้ครับ

สลับ เสียบขวาล็อกใน
แล้วตีซ้ายอีกทีครับ

แทงเพชรยโสดันเข้าเชือกแล้วตีด้วยเข่าขวา
ลูกขยันครับลูกกำหลวง
โอ้โหหัวจิตหัวใจ

ล็อกในแล้วเสียบมา
ครบสามยกเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับ
โอ้สุดยอดจริงๆครับ

ระหว่างลูกกรมหลวงศิริลักษณ์มวยไทยยิมกับทางด้าน
เพชรยโสดาบรันสารคามครับ
ภาพช้าครับจังหวะกึ่งแข้งกึ่งเข่าครับ
ลูกกำหลวงแกตบด้วยศอกและกระแทกด้วยซ้าย
ซ้ายหน้าของทางด้านลูกกรมหลวงต้องบอกว่า
กวนจิตกวนใจมวยเข่าอย่างเพชรยโสเป็นอย่างยิ่งครับ

แล้วเพชรยโสเสียบใน
เสียบแต่ละทีครับสะดุ้งเหมือนกันครับ

โอ้นี่ครับบรรยากาศกองเชียร์ทั้งสองมุมครับ
โอ้โห คุณผู้ชมครับ ชกกันสนุกแบบนี้
เราไปลุ้นกันดีกว่าว่ารางวัล fighter และรางวัล super fighter จะแตกหรือไม่
สนับสนุนโดย ปุ๋ยโฟร์แมน

มุมแดงและมุมน้ำเงินครับ รับไปเลยเงินรางวัลซุปเปอร์ไฟเตอร์คนละ หนึ่งหมื่น บาท
ลูกกรมหลวงสิริลักษณ์

คุณผู้ชมครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับ
คู่เอกยังรอท่านผู้ชมอยู่ในช่วงหน้ากับรายการ